ทางท่านผู้ราชการจังหวัดเชียงราย
นายนรงศักดิ์โอสธนากรนะครับ
ก็ยังได้แถลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ที่ผ่านมาถึงความคืบหน้าในการทำงานแล้ววันนี้
การปฏิบัติงานในการค้นหา สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวง
โดยบอกว่าการสูบน้ำมีความคืบหน้ามากขึ้น
โดยได้เพิ่มอุปกรณ์สูบน้ำจึงทำให้อัตราการสูบดีขึ้น
แม้วันนี้มีฝนตกลงมาเล็กน้อย
ร่วมกับน้ำที่สะสมบนดอยไหลลงมา
แต่ภาพรวมปริมาณน้ำถือว่าลดลงนะครับ
ส่วนการทำงานของหน่วยซิลได้เข้าไปถึงโถงสามก่อนถึงสามแยกแปดร้อยเมตร
เพื่อจะไปตั้งกองอำนวยการซึ่งอยู่ห่างจากหาดพัทยา
ประมาณหนึ่งกิโลเมตรกับอีกสามร้อยเมตร
โดยได้ทำสัญลักษณ์ไว้ว่าได้ลงสำรวจแล้ว
และมีการผูกถังออกซิเจนไว้ทุกยี่สิบห้าเมตร
เพื่อเตรียมการฉุกเฉินสำหรับนักดำน้ำและเด็กที่ติดอยู่ภายในถ้ำ
เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินสามารถนำมาใช้ได้สะดวก
สำหรับการโรยตัวสำรวจปล่องวันนี้พบสองจุดสำคัญที่คิดว่าสามารถเข้าไปได้
โดยได้ส่งกำลังบำรุงให้ทีมค้นหาในพื้นที่
ทั้งอาหารน้ำและแพทย์เพื่อเข้าไปปฏิบัติงาน
เรานึกเรานึกจำได้ไหมครับว่ามันมีสามแยกอยู่ตรงกลางนะครับมีสามแยกอยู่ตรงกลาง นะครับ
ไอ้โถงสามแยกวันนี้ ซิลเข้าไปได้แล้วสองร้อยเมตร นะครับ
โถงสามแยกทั้งหมดเนี่ยยาวประมาณใกล้เคียงกันหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ตอนนี้ซีลเข้าไปแล้วสองร้อยเมตร เข้าไปพร้อม guide rod guide rod คือการปัก
นะครับพอเราปักไปได้ปุ๊บ วันหลังเราเข้าไปหรือคนอื่นเข้าไป
ก็สามารถที่จะเข้าไปจุดที่ล่าสุดได้เพราะมันจะมีการชี้นำ
หรือหรือเราสามารถจับไปได้นะครับ แล้วนอกจากเราทำไกด์หลอดแล้ว
สิ่งที่เราทำเพิ่มเติมคือเราผูกถังออกซิเจนไว้ด้วย
ทุกๆยี่สิบห้าเมตร ถามว่าทำอะไรนะครับ
ทำเพื่อทีมว่ายน้ำหรือทีมประดาน้ำเองนะครับว่าถ้าเกิดฉุกเฉินอะไรดำน้ำแล้ว
ไม่มีโอกาสหรือหรือการลอยตัวขึ้นมาหายใจหรืออะไรที่
หรืออากาศช่วงนั้นน้อยก็ยังมีขวดออกซิเจนที่สามารถหายใจได้
เป็นขวดเล็กๆพ่วงไว้ที่ทุกยี่สิบห้าเมตรในขณะเดียวกัน
ถ้าถึงวันจริงเจอน้องเขาแล้วเรายังไม่สามารถ
กลับมาได้โดยใช้ถังออกซิเจนนี้ได้เหมือนกันนะครับ
มันเป็นประโยชน์ทั้งสองอย่างวันนี้เราติดเข้าไปแล้วนะครับ
นี่คือความคืบหน้าทางด้านเข้าทางถ้ำนี่คือความคืบหน้าทางด้านเข้าทางถ้ำ
นะครับความคืบหน้าทางด้าน อื่น
นะครับ วันนี้เราพบสองจุดนะที่สำคัญแล้วที่คิดว่าเข้าไปได้
ถ้าท่านเห็นเมื่อช่วงประมาณสักสามสี่โมงเย็นเห็นฮอบินอยู่ตรงนี้นะครับ

อยู่สองสามรอบนะฮะ เราส่งกำลังบำรุงเข้าไปให้ทีมที่อยู่ในพื้นที่
นะครับแล้วก็พร้อมอาหารน้ำและพร้อมหมอ เข้าไปด้วยในพื้นที่นะครับ
เพื่อเข้าไปปฏิบัติงาน นะครับ จนพิสูจน์ได้ว่า สำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ
อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คืบหน้าในวันนี้ วันนี้เนี่ยผู้ว่าไม่ได้มาแถลงคนเดียวนะคะ
ก็มีแพทย์ทหารเป็นแพทย์จากกรมแพทย์ทหารบกมาร่วมแถลงด้วยค่ะ
แพทย์ปราโมทก็บอกว่าสำหรับความพร้อมหลังจากที่ถ้าหน่วยซิลนำตัว สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำได้เนี่ยนะคะ
มีทั้งแพทย์พลเรือนแพทย์ทหารตำรวจสิบสามทีมไล่ดูแลคือทีมละคนเลย อืม
วันนี้มีการสมมุติสถานการณ์ค่ะว่าถ้าหน่วยซิลนำน้องออกมาที่ปากถ้ำได้
ก็จะดูแลตั้งแต่ปากถ้ำจนถึงเต็นท์โรงพยาบาลสนาม เต็นท์โรงพยาบาลสนามเพิ่งจะตั้งเสร็จเมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ
แต่ว่ามีอุปกรณ์ครบครันค่ะ คือจะสามารถใช้คัดแยกผู้ป่วยช่วยชีวิตเร่งด่วนเท่าที่จำเป็นได้
จากนั้นมีรถพยาบาลมารับเพื่อส่งต่อยังสนามเฮลิคอปเตอร์
ก็มีการทดสอบการลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศยานไปที่โรงพยาบาลเชียงรายด้วย
โรงพยาบาลเชียงรายก็เตรียมความพร้อมสูงสุดอีกเหมือนกันคือ

ใช่ค่ะจะไม่ต้องรอกัน

ทีนี้ปัญหาและอุปสรรคที่คาดว่าจะต้องเจอก็คือ
พื้นที่ในการลำเลียงคือก่อนที่จะออกมาถึงปากถ้ำได้
มันก็ต้องลำเลียงโดยเท้าถูกไหมคะ

เพราะฉะนั้นการลำเลียงด้วยเท้าออกมาในช่วงแรก
ก่อนจะถึงรถพยาบาลวันนี้การฝึกซ้อมมีประโยชน์มาก

ถึงจะทำให้การช่วยชีวิตเร่งด่วนทำได้
ถึงแม้จะมีข้อจำกัดต่างก็ตาม
ก็มีการได้เรียนรู้เตรียมพร้อม

ใช้เวลาได้แค่ห้าถึงสิบนาทีเท่านั้น
ในการเดินทางจากสนามเฮลิคอปเตอร์ไปถึงโรงพยาบาล
นอกจากนี้นายแพทย์ปราโมทบอกด้วยว่า

เป็นหมอที่มีขีดความสามารถเทียบเท่าหน่วยซิลค่ะ
คือมุดน้ำคือดำไม่ใช่มุดน้ำดำน้ำ

เป็นหมอที่ดำน้ำได้เลย เป็นหมอที่ดำน้ำได้เลย
วินิจฉัยอาการตรวจอาการเบื้องต้น
และสามารถประถมพยาบาลเบื้องต้นในถ้ำก่อนได้
ถ้ายังไม่สามารถเอาออกมาได้
ที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยเราก็จะคัดแยก นะครับแล้วก็ให้การช่วยชีวิตเร่งด่วนเท่าที่จำเป็นนะครับแล้วก็มีรถพยาบาลมารับไปส่งต่อที่สนามฮอนะครับแล้วก็ได้ทดสอบการลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศยานเนี่ย
ไปที่โรงพยาบาลเชียงราย
นะครับ ซึ่งโรงพยาบาลเชียงรายนั้นได้เตรียมความพร้อมสูงสุด
ก็คือว่ารับได้ทั้ง สิบสาม คนเลย
สำหรับปัญหาอุปสรรคที่ท่านผู้ว่าได้กล่าวถึง
ก็คือว่าพื้นที่แคบมากแล้วลื่นมาก
นะครับเพราะฉะนั้นการลำเลียงผู้ป่วยด้วยเท้าออกมาในช่วง
รถยนต์พยาบาลเนี่ยวันนี้ก็เป็นประโยชน์ครับ
ที่ทีมจะได้รู้ว่าการเคลื่อนที่ทำอย่างไร
แล้วก็การช่วยชีวิตเร่งด่วนเนี่ยทำได้อย่างจำกัด
ก็จะได้เตรียมตัวเตรียมข้อมือให้ให้เหมาะสม
ครับสำหรับเรื่องการจราจร
ก็จะได้ประสานกับทางตำรวจจราจรนะครับว่า
เราต้องเคลียร์เส้นทางให้สามารถที่รถยนต์พยาบาล
ออกไปถึงสนามฮอเนี่ยภายใน ห้าถึงสิบ นาที
นะครับแล้วฮอก็จะบินไปที่โรงพยาบาลเชียงราย
นอกจากนี้เรายังเตรียมนายแพทย์

ก็คือสามารถมุดเข้าไปได้ในกรณีที่น้องยังอิดโรยมาก
สมมุติเจอแล้วเนี่ยอาการยังอิดโรยมากเนี่ย
คุณหมอจะไปประเมินอาการแล้วก็ให้การช่วยเหลือเบื้องต้นก่อน
เพื่อให้ฟื้นฟูความแข็งแรงก่อนที่จะพาออกมาข้างนอก
ทางผู้ราชการจังหวัดเชียงราย
ยังระบุว่าได้เตรียมอาหารพิเศษเอาไว้ด้วยนะครับ
เป็นอาหารลักษณะเหมือนกับที่นักบินอวกาศเขาใช้ทานกัน
ใช่ก็คือเหมือนกับไม่ต้องกินเยอะ

ก็ให้ทั้งพลังงานแคลอรี่รักษาโปรตีนได้นาน
ก็เผื่อที่จะไปให้สำหรับทั้งสิบสามคนที่เราหาเจอนะ
จะได้มีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะครับ

ตอนนี้ก็เพียงแต่รอสัญญาณว่าการค้นหาเนี่ยพบตัวแล้วเท่านั้นนะครับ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

ทั้งเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจากหลายหน่วยงาน
ญาติพี่น้องของทั้งสิบสามคน

อันนี้ห้ามเขาไม่ได้นะครับต้องมาช่วยงานกัน
แต่ชาวบ้านที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย
อันนี้ก็มีการปิดพื้นที่แล้วบอกว่าเอออย่ามาเลยนะ

รถกู้ภัยยังไปทุบรถเขาอีก
สื่อมวลชนนี้ก็เยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นการจราจรมันก็ติดขัดมากนะครับ
เพราะฉะนั้นทางตำรวจจังหวัดเชียงราย
บอกว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
จะจัดระบบการจราจรในพื้นที่ใหม่นะครับ
ตั้งแต่ถนนใหญ่เข้ามาในถ้ำเนี่ย

ก็คือจะเรียกว่าถนนต้องโล่งอะค่ะ
ใช่จะมาจอดขับเข้ามาแล้วจอดอะไรไว้ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวจัดที่จอดรถเอาไว้ให้นะฮะ
อาจจะไกลหน่อยนึงแต่ว่าเตรียมรถรับส่งเอาไว้ให้แล้ว
ใช่ผู้ว่าเขาก็เตรียมรถสองแถวเอาไว้ให้สำหรับรับส่ง
แต่ว่าไม่อยากที่จะให้มันกีดขวางการจราจรอะไรทั้งสิ้นเลย
ก็นี่แหละฮะสำหรับพื้นที่ในวันนี้